ไปดูที่หาดใหญ่กันหน่อยค่ะ กันต่อเลย
ไปเอาใจช่วยเจ้าของร้านตัดผมคนหนึ่ง

ต้องเรียกกู้ภัยกันมาจับเลยทีเดียวแล้วคุณผู้ชมไปดู

คือมันเห็นแว๊บเพราะมันวิ่งลอดขาไปไงคะ ตกใจ
นี่เป็นตัวเงินตัวทองเพศผู้ยาวหนึ่งเมตร
ก็นอนแผ่อยู่ใต้บันไดทางขึ้นชั้นลอยร้านตัดผมที่ชื่อว่ารุ่งตะวันแฮคัทนะคะ
อยู่ที่ถนนตันรัตนากรเขตเทศบาลนครหัดใหญ่
ก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะจับเนี่ยก็ให้นางสาวจันทิพย์ปานถนอมเจ้าของร้าน
เอาแบงค์ยี่สิบบาทโยนเข้าไปให้ตัวเงินตัวทองเพื่อเป็นสิริมงคล
จากนั้นก็เอาเหล็กผูกเชือกทำเป็นบ่วงเพื่อคล้องจับ
แต่ตัวเงินตัวทองตัวนี้มันแข็งแรงหน่อยมันดิ้นจนเชือกหลุดเลย
ตอนดิ้นจนเชือกหลุดเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ดีเจ้าของร้านก็ดี
แตกตื่นกันไปคนละทิศคนละทางเลยค่ะเพราะมันก็กัดเหมือนกันไง
คุณดิฉันสงสารอะ มันจะ ตายไหมหิ้วแบบเนี้ย ดู จับดิ

แล้วก็ซิล่าน้อยมากเลยอะถ้าตอนนี้
คืออย่างที่บอกว่าเวลาตัวเงินตัวทองถูกจับทีไรไม่เคยมีท่าดีให้มันเลย
มันก็คงคิดนะว่าผมผิดอะไรอะ
มันก็แค่แบบว่าวิ่งผิดที่อะ

คือเจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่าเธอล้างจานอยู่หลังบ้าน
แล้วตัวเงินตัวทองมันวิ่งล่อใต้ขาไปตกใจตะโกนบอกข้างบ้านเลย
จราเข้เข้าร้านช่วยด้วยช่วยด้วย
แต่พอมาส่องดูดีแล้วอ้าวนี่มันจราเข้น้อยนี่นะ
ก็บอกอดขำตัวเองไม่ได้เหมือนกันที่แตกตื่นสักขนาดนั้น
แนะนำเจ้าของร้านนะครับดูเลขที่บ้านตัวเองเอาไว้นะฮะ
คุณมันตลอดเลยจริง

เขาก็เอาแบงค์ยี่สิบโยนแล้วไงในนี้ก็ไม่ได้บอกด้วยว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่